แมนกับใบเตยนะครับผมถามเรื่องแมนกับใบเตยหน่อย
อาจารย์เห็นภาพวิบากกรรมที่เขาได้เผชิญตอนนี้ไหมฮะ
ถ้าเจ้ากรรมนายเวรต้องการให้คุณติดคุก
ถ้าคุณพอใจฉันเคยทำเธอมาฉันจะไม่หนีละติดไปเลย
ปีหน้านะครับดาราวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงเลยเนี่ย
จะเสียชีวิตในท้องถนนอีก
ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกเลยว่ามาแรงมาก
ท่านไหนบูชาเทวดานพเคราะห์ทั้ง
บูชาเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์นี้
ความปรารถนาสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยสิบหก จะเกิดขึ้น
จุดเริ่มต้นอาจารย์เชียงเท่ากับพระพิฆเนศมันมาจาก จากตอนไหนครับอาจารย์จุดเริ่มต้น

อาจารย์เป็นแค่คนหนึ่งที่มีความเลื่อมใสศรัทธาท่าน
อาจจะไม่บังอาจไปเทียบท่านเป็นผมหรือผมเป็นท่านไม่บังอาจนะครับ
เท่ากับนี่อาจจะหมายความว่าอาจารย์เชียงเท่ากับคนที่นับถือพระพิฆเนศ

แต่คนก็หลายท่านอาจจะเหมือนแบบมองไปแล้วก็จะคิดถึง
เช่นเหมือนมองพญาครุฑจะชอบนึกถึงหลวงพ่อวราอะไรอย่างนี้นะครับอาจารย์

ก็เหมือนกับอาจารย์เริ่มต้นในการที่จะสร้างพระคเนศแล้วเนี่ย
หรือไปทำพิธีอะไรต่างๆที่เนื่องกับพระคเนศแล้ว
หลายๆท่านประสบความสำเร็จจึงเป็นที่มาของการบอกต่อ
อาจารย์ก็มีรูปแบบในการบูชาพระพิคเนตที่

เพราะหลาย ๆ ที่จะเน้นในเรื่องของวัตถุ พิธีกรรม ใช่
อาจารย์จะบอกเสมอว่าอาจารย์นี่เป็นพุทธนะไม่ได้เป็นฮินดู
อาจารย์บูชาพระคเนศตามหลักของศาสนาพุทธว่าเป็นเทวดาพลี
เมื่อเราประสบความสำเร็จอะไรดีเห็นอย่างพระนางสุชาดาใช่ไหม
ก็เอาสิ่งดีเอาสิ่งที่พอจะหาได้มาบูชาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อาจารย์จะชอบขอบคุณพระคเนศและถวายบุญกุศลความดีเนี่ย
แด่องค์พระคเนศ แล้วเวลาอาจารย์ไปสะสมสร้างบุญอะไรก็ตามแต่อืม
อาจารย์จะชอบกลับมาแล้วคุยกับท่านเหมือนท่านเป็นพ่อเลย
แล้วก็เล่าบอกเก่าเล่าเรื่องให้ทันแล้วก็ขอให้ความสุขพลังงานดีรอยยิ้ม
สิ่งดีของทุกคนที่ส่งเป็นกระแสเป็นพลังบวกมาเป็นความสุขที่เกิดจากบุญนั้นน่ะ
ขอให้องค์พ่อได้รับแล้วให้เป็นการเพิ่มบารมีให้กับองค์พระคเนศด้วยเสมอ
และเมื่อองค์พ่อมีฤทธานุภาพสูงแล้วมีพลังงานที่มากขึ้นแล้ว
ได้โปรดสดับรับฟังคำอธิษฐาน และได้โปรดเห็นจิตเห็นใจของข้าพเจ้าว่า
ให้เลือดในกายของอาจารย์เชียงเนี่ยแต่ละหยดแทนลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนเลย
ขอให้ได้รับพลังจากองค์พ่อแล้วช่วยให้เขามีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง
อาจารย์จะอธิษฐานแบบนี้เสมอ
มีข้อห้ามในการบูชาพระพิฆเนศไหม
อย่าถวายของขาว ไม่ว่าจะเป็นไข่

อย่าขอพรพระคเนศในการเนรคุณอกตัญญู
พระคเนศถูกสร้างจากพระอุมาเพื่อ มาเป็นเทพเจ้าแห่งอุปสรรคด้วยนะ
ขัดขวางไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนพระนางอุมาในการที่จะสงสนาน

พระคเนศยอมเสียหัว
เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความกตัญญูและสัจจะที่ให้ต่อพระมารดา
พ่อลำเอียงดูแลแต่พี่ไม่ดูแลเราเลย

คุณจะไม่ได้รับพรแต่คุณจะได้สิ่งอื่นแทน
แมนกับใบเตยนะครับผมถามเรื่องแมนกับใบเตยหน่อย
อาจารย์เห็นภาพวิบากกรรมที่เขาได้เผชิญตอนนี้ไหมฮะ?
อาจารย์ถามแมนคำแรกเลยนะว่า บริสุทธิ์หรือเปล่า

จงวางใจในพระคเนศ
พระคเนศจะช่วยคุณตั้งแต่วันแรกที่คุณบริสุทธิ์
สิ่งนี้ต้องเป็นกรรมเก่า

ถ้าแมนบริสุทธิ์แมนจะผ่านมันไปได้
ขอให้ วางใจในความดีของตัวเอง ครับ

เพิ่งมีข่าวนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการ

แมนก็ผัดเรียกแล้วผัดไปเรื่อยนะฮะ
คำถามก็คือปลายทางจริงแล้ว
เขาจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากจาก

เราต้องไม่ปล่อยให้สภาวะภายนอกเนี้ย

หรือสถานการณ์อย่างไร
จงวกกลับไปที่จิตใจ
แล้วคุณจะมีชัยเหนือเจ้ากรรมนายเวร
ถ้าเจ้ากรรมในเวรต้องการให้คุณติดคุก
ถ้าคุณพอใจฉันเคยทำเธอมาฉันจะไม่หนีละ

ก็ในเมื่อเรากลัวแล้วเราหนีมาตลอด

ตามจนมาทุบเหาะหนีไม่ไปนิพพานสัก ทีนึงเนี่ยครับ
ในเมื่อมาอีกแล้วเอาให้มันรู้กันไป
แต่ถ้าเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ได้ต้องการให้เธอติดคุกล่ะ

อาจารย์ถึงบอกว่าท้ายที่สุดปลายทาง
การเกิดคือการกลับมาพัฒนายกระดับของจิตใจตัวเอง
จะมีดารามีชื่อเสียงติดคุกไหมครับ?
ตามภาพที่อาจารย์ได้เห็น วิชวลที่อาจารย์ได้เห็น

ธรรมดาคนที่มาหาอาจารย์
เขาจะชอบให้ได้ visualize ที่มันเป็นบวกเนาะ
อาจารย์เป็นคนหนึ่งที่ ไม่ค่อยเห็นภาพลบของคนนะ
แต่ในมุมมองของอาจารย์ถามว่าสิ่งนี้มันเป็นวงกว้าง
จะมีศิลปินดาราจะต้องติดคุกติดตารางหรือเสื่อมเสียชื่อเสียง
อาจารย์ไม่ไม่ใช้คำว่าดาราดีกว่าไหม
ถ้าเราไปทำอะไรที่มันเป็นความหายนะ
ให้กับครอบครัวอื่น
อาจารย์ว่ามันก็ต้องก็ต้องได้รับกรรมทั้งหมดอะ
สุดท้ายก็วกกลับมาที่เรื่องหลักของกรรม
ซึ่งเรื่องพวกนี้ถามอาจารย์อาจารย์
อาจารย์เป็นคนหนึ่งที่ยอมรับว่าอาจารย์มืดบอดนะ
มองไม่เห็นสำหรับหายนะจะเกิดแก่ใคร
ผมอาจจะเอาเรื่องลบมาถามอาจารย์ถามเพื่อให้เหตุผลมันออก
ครับ ครับ เพราะทุกคนจะได้ระวังตัวนะ ถามด้วยความรักคนในวงการนะฮะ
ระวังตัวได้ดีที่สุดอย่าเชื่อที่อาจารย์พูด
ระวังตัวได้ดีที่สุดคือระวังการกระทำชั่วของตัวเอง

คนดังที่เป็นนักการเมืองที่อยู่ในวงการโลดแล่น
เขามาถามอาจารย์เยอะเหมือนกันนะผมได้ข่าว

อาจารย์จะบอกส่วนใหญ่จะจะให้ห้วงเวลาไปก่อน
อาจารย์จะเป็นคนที่ไม่บอกว่ารอบนี้จะได้หรือไม่ได้
แต่จะจะบอกว่าบารมีคุณเต็มเนี่ยคุณจะได้ช่วงเวลานี้ อ๋อ

อาจารย์จะบอกเลยว่าถ้าห้าปีแล้วมาเจอกันตอนนั้นนะ
โอ้โหผมกล้ายืนยันเลยตรงนั้นดวงแข็งแกร่ง ช่วงนี้ ได้ แน่
อย่างเงี้ยได้แน่ๆช่วงนี้มาแน่ๆ

ช่วงแรก ๆ บางทีเขาจะงอนก่อนว่าทำไมเขาไม่ได้
แต่พอวันหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จอ่า

ว่าตอนนั้นอาจารย์ก็บอกคืออาจารย์จะไม่ได้เป็นคนว่า
เอ้าได้แน่อะไรอย่างนี้รอบนี้ได้แน่หรืออะไรอย่างนี้
จะไม่แต่จะบอกไปเลยว่าบุญคุณเต็มแล้วนะตอนนี้นะ
ตอนนี้ไอ้อย่างเงี้ยถ้าคุณทำตรงเนี้ยสะสมไปจะได้ตรงเนี้ย
หรือมาหาตอนนี้ปุ๊บ คุณได้แล้ว ค่ะ
แต่ขอให้มาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองนะ อ่า
อันนี้คือข้อแม้ก็ได้ก็ได้ขึ้นเป็น ผู้บัญชาการบ้างอ่า

มีอดีตผู้นำนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างนี้ไหมไม่ต้องบอกชื่อหรอกมีไหมฮะ

เรื่องราวเป็นแบบไหนไม่ต้อง เอ่ยชื่อ สุ่มเสี่ยงมากเลย

ผู้ที่มาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
โดยมากอาจารย์ก็จะให้เขาย้อนกลับไป นึกถึงตัวเองตอนที่เป็นเด็กไม่มีอะไร
การที่เขากำลังจะอยู่ในข้อต่อที่จะไปสูงขึ้นต่อแล้วอะ อะอยู่ในสูงข้อต่อแล้วจะไปไปไปต่อแล้ว อืม
คุณตอบกิเลสตัณหาคุณเอง หรือคุณต้องการที่จะมายกประเทศชาติบ้านเมืองให้สูงขึ้น
ถามใจอันบริสุทธิ์ตรงนั้นก่อนในเมื่อวาสนาคุณมาถึงตรงนี้แล้วไง
ครับ อืม ผมไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไง นักการเมืองดีคนด่ามีไหมมี
นักการเมืองไม่ดีคนยกย่องสรรเสริญมีไหมก็มี
ทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้าน เอาตัวเรา
ผู้ที่มาถามมาปรึกษาส่วนใหญ่อาจารย์จะชอบบอกให้
หาองค์พระคเนศ ตั้งไว้ใกล้ๆโต๊ะทำงาน อืม ค่ะ
แล้วพยายามแตะสัมผัสพระคเนศ
แล้วนึกถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิต
แล้วอธิษฐานว่าถ้าหากข้าพเจ้า
วาสนาข้าพเจ้าจะมาเป็นประวัติศาสตร์

ขอให้ประเทศชาติบ้านเมืองจดจำข้าพเจ้าได้ดีที่สุด

แต่อาจารย์ก็จะเตือนเสมอว่าคนเรามีกรรมนะ
บางคนเมื่อขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูง
บางครั้งใช้สติในการทำงานใช้สมาธิทำงานมาก
พลังจิตมันลดลงทำงานมากไม่มีเวลาเติม
บางทีมันจะหลงหลงว่าเราเก่งที่สุดแน่ที่สุด

เจ้ากรรมนายเวรจะมีช่องทางในการกระชากมา
คำใบ้สำหรับนายกรัฐมนตรีที่มาขอคำแนะนำอาจารย์ก็คือ
นายกรัฐมนตรีที่นับถือพระพิฆเนศและมีพระพิฆเนศวางอยู่บนโต๊ะทำงาน

ตอนนี้ยังมีชื่อโลดแล่นอยู่ในวงการไหมฮะ

วาสนาของแต่ละท่านก็อย่างที่บอกแหละมาทำซ้ำในสิ่งเดิม
ท่านก็ยังคงอยู่เดี๋ยวก็กลับมามีโอกาสมีความสำเร็จมีอะไรต่าง
แต่อย่างที่บอกว่าการพูดกันคุยการถามกันอะไรอย่างนี้
บางทีไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องต้องเจอกันนะ ใช่
มีผู้ที่คุ้น เคย หลังบ้าน หลังบ้าน

แล้วส่วนตัวผมครับผมบอกจริงนะผมเป็นคนที่
ผมชอบสันติภาพ
ผมไม่ชอบการผูกมัดหรืออะไรอย่างนี้
ผมชอบว่าแบบเออมีอะไรมาแนะนำกันครับ
หลังบ้านคุณมาบอกก็ได้มาถามก็แนะนำไป
ผมไม่ได้เป็นคนชอบเอาหน้าเอาตาอะไรผมคุยตรงๆนะครับ
ทำแล้วเชื่อก็ดี ทำแล้วไม่เชื่อก็ไม่โกรธ ใช่

พระสยามเทวาธิราชหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่คุ้มครองประเทศต้องมีอยู่จริง
เพราะถ้าไม่มีอยู่จริงเราก็อยู่รอดปลอดภัยเป็นประเทศได้ ใช่ใช่ใช่
หลายๆกลุ่มชน หลายๆชนเผ่าไม่ได้มีประเทศครับ
อยู่ก็มีเยอะแยะ ดังนั้นผมถึงบอกว่าครับ
ผมโชคดีที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย

เกิดมาในช่วงเวลาที่ดีที่พระพุทธศาสนานั้น
บวรสมบูรณ์ และเหมาะอย่างยิ่งแล้ว ใช่
ในการที่จะได้ทนุบำรุง
แล้วก็มายกระดับจิตใจตัวเอง
สำหรับดวงปีหน้าปีเถาะ สองพันห้าร้อยหกสิบ
วงการบันเทิงของเรานะฮะจะมีข่าวดีและข่าวร้ายอะไรบ้าง
เริ่มจากข่าวดีก่อน มีเรื่องอะไรบ้างฮะอาจารย์

ปีหน้านะครับดาราวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงเลยเนี่ย
จะเสียชีวิตในท้องถนนอีก

แน่นอนที่สุดเป็นข่าวข่าวแบบสนั่นหวั่นไหววงการบันเทิงเลย

ทุกอย่างมันมีตัวตายตัวแทน
แล้ววิบากนั้นจะต้องดึงผู้ที่จะต้องมาอยู่แทนที่เขานั้น

วิธีแก้ไขมีนะครับ มีสติ อ่า

ครับ เป็นวิธีเรียบง่ายนะปฏิบัติได้ก็รอดนะ นะครับ
แล้วก็ต้องบูชาบิดามารดาผู้มีพระคุณ
ส่วนใหญ่บางทีลืมตัว ไม่ได้นึกถึงบุพการี ผู้ช่วยเหลือ ผู้จัดที่คอยดูแลเขามาอะไร ครับ
บางทีก็อู้ดังแล้วอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายก็ต้องระวัง
เพราะว่าวิญญาณที่เสียชีวิตทางท้องถนนนั้นจะกลับมา แลกเปลี่ยนกัน
ต้องระวัง สองพันห้าร้อยหก เกิดแน่นอน มั่นใจ ตัวตายตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม

ศิลปินไทยคนไทย จะสร้างชื่อเสียงระดับโลก จะโด่งดังในระดับโลก อ่า ครับ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วจะส่งขึ้นไปอีกเป็นคนไทย
อันนี้ชัดเจนที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นข่าวดีเลย อ่า

เป็นชื่อเสียงของคนไทย ภาคภูมิใจครับมาแน่นอน

เรื่องดี ๆก็จะมีศิลปินอีกหลายๆคนนะครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
สร้างเนื้อสร้างตัวร่ำรวยได้อย่างมหาศาลเลย
ปีหน้าอย่าลืมแบ่งความรวยนี้ให้กับผู้คนทั้งหลายด้วย นะครับ อ่า

น่าจะได้ทำธุรกิจอะไรแหละที่ใช้ชื่อเสียงของตัวเอง
ปีหน้าไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการบันเทิงไหม
หรืออยู่ในสาขาอาชีพใดก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่คุณทำแล้ว อ่า
จะเป็นการเพิ่มพลังงานได้บวกและปรับพลังของฮวงจุ้ยได้ดีที่สุด
ครับ อืม คือการที่ใช้คำพูด ขอบคุณและชื่นชมภรรยาหรือสามีหรือแฟนหรือคนรัก
มีการจับกันและมีการแบบชื่นชมกัน
ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเถาะไม่ต้องถึงขนาดจะ featuring กันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ใช้คำพูดเชิงบวกใช้คำพูดดีๆชื่นชมกันนะ
ปีหน้าความรักดีแล้วปีหน้าถ้าเกิดใครคู่ไหนแต่งงาน
อยู่กันแก่เฒ่าลูกหลานเต็มเมืองแน่นอน
นี่คือสาเหตุที่ผมเอาปีเถาะมาถามเรื่องความรักของดารา
ปีหน้าจะมีข่าวดีเรื่องพวกนี้ถ้าเกี่ยวกับวงการบัน่ เทิงนะเยอะใช
แล้วก็จะมีท้องก่อนแต่งอีกเยอะ

เป็นเรื่องดีเป็นข่าวมงคล
ค่ะสำหรับปีหน้าที่เป็นคู่รักเนี่ย
อาจารย์อยากจะเห็นภาพอะไรอยากจะแนะนำเขาบ้าง

ซื่อสัตย์ แล้วก็พยายามคิดถึงการที่จะทำให้
คนที่เราอยู่ด้วยภูมิใจในกันและกันมากที่สุด
ถ้าคิดอย่างนี้เราจะมุ่งไปข้างหน้าจะไม่ได้ย่ำอยู่กับที่
ดูแลยังไงอะบางคนดูแลดีเหมือนเดิมแต่บอกไม่เหมือนเดิมก็มี
ดีที่สุดคือการพัฒนาว่าจะทำอย่างไรให้มีเรื่องดีและภูมิใจเกิดขึ้นมากที่สุด

ยังไม่พอนะต้องทำให้ภูมิใจซึ่งกันและกันไปด้วยกันมากขึ้น
ให้เกียรติแล้วก็ให้ความภูมิใจในตัวกันและกันให้มากขึ้น
สร้างความภูมิใจซึ่งกันและกัน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสิ่งที่เราต้องบูชาอะไรที่อาจารย์แนะนำบ้าง ครับ

มีหลาย ๆ ที่แหละ หลาย ๆ ที่ท่านก็สร้างกัน
จะได้ทำอะไรทั้งออนไลน์ออฟ ไลน์ ให้มันสำเร็จทุกๆมิติ ใช่ใช่ ใช่ใช่

และการเวลาที่เรามองมือพระคเนธมาก

เธอต้องมีปัญญาให้มากขึ้นในหลาย ๆ แขนงด้วยนะ
ความสามารถต้องมากกว่าหนึ่ง ในโลกสมัยใหม่แล้ว ถูกต้องถูก
และต่อมาอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งต่อมา
บูชาแล้วสักการะแล้วดี
แล้วเชื่อว่าท่านเคยดังมากๆมาแล้ว

พญานาค ใช่ เพราะว่าพญานาคราชเนี้ยทนุบำรุงพระพุทธศาสนา พญานาค
เราเห็นตามวัดวาอารามมากมายเต็มไปหมด
บอกเลยว่ายังไงก็ปัง
แล้วอย่าไปบูชาเทพเทวดาตามแค่กระแส
ความพอใจความรักมันหมายถึงการที่เวลาเราบูชาเทพองค์ใด
เราอย่าลืมให้ความซื่อสัตย์ด้วย
ถ้าพญานาควิธีบูชานะครับเคล็ดลับสำหรับอาจารย์เชียง

พญานาคาราชเนี้ยมีความปรารถนาสูงสุดคือการที่อยากจะได้บวช
พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าผู้ที่จะบวชบรรพชาอุปสมบทได้

ก็ตอบว่าอามะพันเตว่าเป็นมนุษย์อย่างเงี้ย
ดังนั้นการที่เราไปถือศีลแปด

ศีลแปดอยู่บ้านก็ได้นะไปสมาทานที่วัดสมาแล้วแต่เหตุการณ์ ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการถือศีลไม่ได้แปลว่าเราทำครั้งเดียวตลอดชีวิตนี่
ใช่ไหมครับครั้งนี้เราไม่สะดวกไปอยู่วัด
ครั้งนี้เราอยู่บ้านก็ได้อย่างน้อยที่สุดก็ได้ทำ
แล้วก็ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำจากการนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดเนี้ย
ขอถวายแด่เหล่าพญานาคราช
ไม่มีทรัพย์ใดมีค่าเท่าศีลและคุณอีกแล้ว
สีเลนะโภคสัมปทาศีลเป็นทางแห่งโภคทรัพย์
ขอทรัพย์ที่ข้าพเจ้าได้สะสมแล้วเป็นเครื่องบรรณาการแด่พญานาคราชด้วย
ท่านให้สิ่งใดพึงได้สิ่งนั้นที่สามารถใช้สอยได้จริงในภพภูมิมนุษย์นี้
ให้ไปทนุบำรุงศาสนาต่อ
องค์ที่สามนะครับอาจารย์สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สาม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนะนำอะไรฮะ

จริงครุฑกับพญานาคราชเนี่ยอาจารย์ไม่แยกออกจากกันเลยนะ
เพราะมันเป็นพี่น้องกันนะเป็นพี่น้องกันเลยนะถ้ากับ

มาคู่กันเลยมามาคู่กันเลย

เห็นครุฑเหมือนเห็นนาคเห็นนาคเหมือนเห็นครุฑ
พระยาครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์
ในขณะเดียวกันพญานาคาราชก็เป็นภาณะของพระนารายณ์ด้วยเช่นกัน
อีกองค์หนึ่งอาจารย์ว่ายังคงไปได้ต่อ
และจริงๆท่านอุบัติมานานมากแล้วเหมือนกัน

ปีที่แล้วอย่างที่บอกครับเป็นปีของท้าวเวสสุวรรณอย่างแท้จริงนะ
โอ้โหคนไปบูชามากมายนะครับอาจารย์ไป กราบสักการะมากมาย ถูกต้องถูก
ปีหน้า สองพันห้าร้อยสิบหก นี่ก็ยังเป็นปีของท้าวเวสสุวรรณอยู่
วิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณที่ถูกต้องครับในเคล็ดลับอาจารย์เชียงคืออะไรฮะ
ง่ายที่สุดเลยในการบูชาทาเวสุวรรณแล้วให้ได้ผลได้มากที่สุด
เวลาท่านไปทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับความตาย
ถวายบุญนั้นแด่ท้าวเวสสุวรรณ เช่น มีโอกาสได้ไปร่วมสร้างเมน

บุญใหญ่เมนนี้พังชำรุดเสียหายแล้ว
ได้ไปทำบุญนี้มาไปบอกกล่าวเล่าเรื่องให้ท่านฟัง ครับ
ไปทำบุญมูลนิธิต่างๆอพปลกู้ภัยต่างๆ
ไปบริจาคเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่เนื่องกับความเป็นความตาย

บอกกล่าวถวายบุญนี้แด่ท้าวเวสสุวรรณท่านพอใจมาก

โอ้โห ร่วมกตัญญูได้หมด ปอเต็กตึงร่วมกตัญญูอะไร

โรงพยาบาลต่างอะไรที่เนื่องกับความเป็นความตาย
เราได้มีโอกาสไปร่วมบุญนั้นถวายแด่ท้าวเวสสุวรรณดีที่สุด
อีกหนึ่งอย่าง แต่เรียกว่าเป็นชุดเดียวกัน อย่าเรียกว่าหนึ่งอย่างเลย ครับ
เป็นเทพที่ปีหน้ามาแรงแน่นอน

เทวดานพพระเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์
ที่เข้าเสวยแทรกดวงชะตาราศีเราทุกรอบขวบปี
แล้วคุณรู้ไหมว่า จริง ๆ คนจีนเนี่ยบูชาเทวดานพเคราะห์ทั้ง เก้า มาอย่างยาวนานแล้ว
แต่คนไทยยังไม่รู้หรือคนทั่วไปยังไม่รู้

เทศกาลกินเจ คนจีนบูชากิวอ้วงฮุกโจ้คือดาวนพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์
เห็นไหมคนจีนบูชาเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าด้วยการถือศีล
กินเจถวายเป็นเทวบูชาแด่กิ๋วอ้วงฮุกโจ้เทวดานพเคราะห์ทั้งเก้า
คนจีนในสมัยก่อนเนี่ยที่ถือปฏิบัติแบบเข้มข้นเข้มขลัง
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะ ใช่ หลาย ๆ ท่านเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมากนะ ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเทพที่อาจารย์กล้าพูดเลยว่า ชุดนี้ มาแรง
ปีหน้าใครยังไม่เคยกินเจ ช่วงเทศกาลกินเจ ตั้งใจเลย ทดลองเลย ค่ะ
และบูชาเทวดานพเคราะห์อย่าลืมว่าเราต้องผ่านอยู่แล้วในช่วงเทวดานพนพเคราะห์ทั้งเก้า
ปีหน้ามาแรงสุดใครได้มีโอกาสบูชาเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์นะ
เจริญรุ่งเรืองมาก หลายคนบอกแล้วจะไปหาบูชาที่ไหน นั่นสิ
จะมาเป็นรูปเคารพในลักษณะของเทวดาก็ได้ หรือเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดก็ได้ครับ ของตัวเอง
ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกเลยว่ามาแรงมาก ท่านไหนบูชาเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าบูชาเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์เนี้ย
ความปรารถนาสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยสิบหก จะเกิดขึ้น
ศาลหลักเมืองก็มีนะ มีทุกวัดใช่ไหมอาจารย์ มี
แทบจะทุกวัดใน ประเทศไทย เขามีเห็นไหมอาจารย์ ไม่ได้พูดอะไรที่มันเป็นใหม่หรอกมีมา ตั้งนานแล้วแต่ คนหลงลืม ก็ไปเติมน้ำมันอะไร อ่า ค่ะ ใช่ ค่ะ
หลงลืมและไม่เห็นค่าอาจารย์ก็ให้กระแสเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
สมัยก่อนยุคสมัยก่อนสามสิบกว่าปีที่แล้วหูแห่กันสร้างเทวดา นพเคราะห์สร้างพระประจำวันเกิดไปถวายวัดเต็มไปหมดใช่ใช่
เนี่ยแหละ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด สาม ปีเนี่ยเดี๋ยวกลับมาอีกเพราะทำแล้วรวยเร็ว
แล้วรวยเร็วเกิดจากอะไรรู้ไหมเกิดจากการที่เราได้สร้างเสนาสนะเป็นวิหารทาน
ให้คนได้กราบไหว้บูชาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการสร้างความดี
สิ่งนี้จะตอบสนองเรามาแล้วรวยเร็วยังไงรวยเร็วรวยที่ใจคือใจเรารวยแล้วมันอุดมสมบูรณ์แล้วอะ
คิดที่จะให้คิดที่รู้จักจะไปไหว้แล้วมันไหว้ซ้ำๆนะไม่ได้ไหว้องค์เดียว
สการะทีนึงต้องพร้อมกันทั้งเก้าองค์เนี่ย โอ้โหมันมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ รวยแน่ ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป